อีกหนึ่งบุคคลที่จะต้องเฝ้าระวังด้วยเช่นกัน
ก็คือร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่า
อยู่ในกลุ่มเสี่ยงติดเชื้อด้วยเหมือนกัน
หลังจากทราบว่าร้อยเอกธรรมนัฐนี่ได้เข้าไปสักการะพระธาตุพนมนะคะ
หลังจากผู้ติดเชื้อเข้าไปก่อนหน้านี้ได้เพียงหนึ่งวันเท่านั้นเอง

แล้วก็รอกักตัวอยู่ด้วยเหมือนกันรอผลตรวจออกมา
แต่ว่าภาพที่เห็นนี้แฟนเพจนครพนมอัปเดต
มีการโพสต์ข้อความพร้อมระบุว่าร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า
รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เข้านามัสการและนั่งสมาธิ
ภายในองค์พระธาตุพนม ณ วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร
โดยภาพนี้ถูกโพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะคะ
เป็นภาพที่ร้อยเอกธรรมนัฐนั่งสมาธิอยู่ที่ชั้นสาม
สถานที่บรรจุพระอุรังคธาตุขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
และเป็นสถานที่เดียวกันกับผู้ป่วยติดเชื้อโควิด สิบเก้า
ติดโรคโควิด สิบเก้า ที่เป็นผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ชื่อว่านาราธิเบศทองดำ
เขาได้โพสต์เอาไว้เมื่อวันที่ สิบเอ็ด มีนาคม
คือเมื่อไปตรวจสอบในวันดังกล่าวเนี่ยนะคะ
ก็พบว่าร้อยเอกธรรมนัฐเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนครพนมจริงๆ ค่ะ
ได้เดินทางไปเป็นประธานเปิดงานเกษตรลุ่มน้ำโขงครั้งที่ ยี่สิบสาม ประจำปี สองพันห้า
คือมีการเดินทางจากกรุงเทพเนี่ยนะคะไปจังหวัดนครพนมตั้งแต่ตอน แปดนาฬิกาสามสิบนาที
ช่วงเช้าเนี่ยได้ไปเข้าเยี่ยมชมนิทรรศการที่มหาวิทยาลัยนครพนม
จากนั้นบ่ายวันเดียวกันเดินทางไปมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำกิน
ในที่ดินสปก.ที่โรงเรียนสหราชรังสฤษฎิ์ในอำเภอศรีสงคราม
ก่อนที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในช่วงเย็นวันเดียวกันนะคะ
คือเรื่องนี้เนี่ยทำให้มีการตั้งข้อสังเกตว่าร้อยเอกธรรมนัสที่เข้าไปนั่งสมาธิ
ภายในองค์พระธาตุพนมนั้น จำเป็นต้องเข้ารับการตรวจหาเชื้อโควิด สิบ
เก้า แล้วก็กักตัวเอง สิบสี่ วันด้วยหรือไม่
ล่าสุดร้อยเอกธรรมนัสให้สัมภาษณ์กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกว่าปัจจุบันเนี่ยเข้ารับการตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลแล้ว
และอยู่ระหว่างรอฟังผล
อย่างไรก็ตามเพื่อความสบายใจของทุกคนก็ตัดสินใจกักตัวเองอยู่บ้านเป็นเวลา สิบสี่ วันนะคะ
คือจากภาพจะเห็นว่าสถานที่คือค่อนข้างจะจำกัดอะพื้นที่แคบ แคบ
ทีนี้คือถัดกันวันเดียวกับคนที่ติดเชื้อไปวันเดียวเองนะคะ

ไต่บันไดต้องจับอะไรเหมือนกันด้วย